เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งกระแสข่าวเกาเหลา
อาจจะกลายเป็นเกาเหลาชามใหญ่ชามโตหรือเปล่านะคะ
อยากให้ผู้ชมได้มาติดตามข่าวนี้พร้อมกัน
สำหรับสาวกระแตอาสยาม

เปรียบเทียบกับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างพี่ดาวมุยุรี
พร้อมกับแคปชั่นตั้งคำถามนะคะว่าเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันตรงไหน
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าโซเชียลเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นต่างนานานะคะ
ซึ่งความคิดเห็นเนี่ยแบ่งไปแล้วก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณสองฝั่งสองฝ่ายค่ะ
ก็บอกว่าคล้ายบ้างก็เหมือนบ้างก็บอกว่าเหมือนแล้วมันผิดยังไง
จนถึงขั้นว่านักร้องรุ่นน้องเนี่ยทำไม่เหมาะสมไม่ควรเอามาเปรียบเทียบ
ซึ่งต่อมาสาวกระแตเองก็ได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
โดยทางด้านพี่ดาวมายุรีก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าไม่อยากให้มองเป็นเรื่องดราม่าแต่ก็ไม่สามารถห้ามความคิดใครได้
และส่วนตัวรู้จักและสนิทกับคุณแม่ของน้อง
พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ติดใจอะไรกับภาพและแคปชั่นดังกล่าวค่ะ
ก็ยังคอมเมนต์เข้าไปให้ให้กำลังใจน้องเลยว่าไม่เป็นไรหรอก
คนเรามันมีความสวยแตกต่างกันไปหนูสวยอยู่แล้ว
พี่ดาวก็ในรูปสวยในรูปของเราในแนวของเรา
เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถามว่าศัลยกรรมน้องก็ทำแต่ว่ามันอาจจะโชคดี
ตรงที่ว่าน้องเขามันมาสู่รุ่นใหม่ค่อยทำค่อยเลือกค่อยคิด
สมัยพี่ดาวพี่ดาวไม่ได้บอกว่าพี่ดาวทำศัลยกรรมผิดพลาด
พี่ดาวโดนฉีดโดนฉีดหมอเถื่อนผิดพลาด
เขาทำแล้วเขาสวยทำแล้วประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้นะคะ
จริงก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ
ไม่โกรธไม่โกรธก็ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์แล้วน้องก็มีสิทธิ์ที่จะออกมามาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจ
ไม่ต้องเคลียร์ค่ะคือจริงมันไม่ได้มีอะไรเรื่องต้องมาเคลียร์กัน
มันไม่มีอะไรเรื่องที่แบบเสียหายมากมาย
มันเป็นโลกโซเชียลที่ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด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
ชอบพี่ดาวมายุรีตอบคำถามนะเขาบอกเขาเป็นคนที่คิดบวกมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าสวยเหมือนน้องก็ดีไปซะอีกนะคะคือจริงแล้วกระแตเองก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจ

แต่ว่ามันมีการแต่งหน้าที่หลายคนคิดว่าเออมันคล้ายกันหรือเปล่าเธอก็เลยเอามาถามชาวเน็ตดูเท่านั้นเอง
แล้วเพลงใหม่เนี่ยมันก็เป็นเพลงแนวแบบอินเดียอะไรอย่างนี้หลายคนก็เลยคิดถึงพี่ดาวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่ว่าอย่าไปจับโยงมาเป็นประเด็นดราม่าเลยเพราะทั้งคู่เขาไม่มีอะไรต่อกันนะจ๊ะ